คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับภารกิจสุดท้ายของกู้ภัยใจพระคนนี้นะคะ
พี่บินบรือฤทธิ์นะคะอย่างที่ทราบกันแกลงไปช่วยที่อุบลเนี่ย

เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
จนถึงยี่สิบเก้าตุลาคมพี่บินเนี่ยฝ่าสายฝนลมแรงลงเรือค่ะ
ลุยน้ำท่วมเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านทั้งหมดกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน

พี่บินแล้วก็ทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะทำงานทุกวันไม่เคยหยุดค่ะ
จนกระทั่งวันสุดท้ายได้ไปปักหลักที่วัดแสนสำราญอำเภอวารินชำราบตามภาพที่เห็นค่ะ
ประสานกับหัวหน้าชุมชนเจ็ดหมู่บ้านค่ะ
พาประชาชนผู้ยากไร้ลูกเล็กเด็กแดงผู้เท่าผู้แก่คือน่ารักน่าเอ็นดูมาก ดูดิ
มารับเงินช่วยเหลือครอบครัวเรื่อง หนึ่งพัน บาทจากพี่บินนั่นเองค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะยังมีรถบรรทุกนำสิ่งของถุงยางชีพน้ำดื่มจากมูลนิธิร่วมกระตันอยู่มามอบให้กับผู้ประสบภัย
รวมไปถึงไฮไลท์เด็ดคุณผู้ชมระหว่างที่แบบว่ากำลังนั่งรับคงรับของกันไป
พี่บินกับตลกชื่อดังค่ะมาโชว์แบบตลกโชว์ฮาเรียกเสียงกรี๊ดให้พ่อแม่พี่น้องได้คลายทุกข์กันด้วย

คุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ ได้พูดคุยกับพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้ไปช่วยเหลือคนอุบลนะคะ ยืนยันว่าไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะ ส่วนจำนวนเงินที่แจกจ่ายชาวบ้านเนี่ยมากกว่า สิบ ล้านบาทแล้วนะ ขอบพระคุณน้ำใจ
คนไทยที่ช่วยสมทบกันมาจากการซื้อเสื้อยืดที่พี่บินแกทำเนี่ยคุณผู้ชม โดยวันพรุ่งนี้นะคะ พี่บินก็จะเดินทางไปทอดกฐินนะคะ ที่ สาม จังหวัดนะคะภาค อีสาน ค่ะคือร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้ว ก็ สุรินทร์ค่ะตา ถึงกับนี่เลยนะครับ ดวงตา ร้อง
และแผนไว้ว่าพอน้ำลดสิ้นเดือนพฤศจิกายนสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ระดมกำลังไปที่จังหวัดอุบลอีกครั้งเพื่อทำความสะอาดปรับปรุงโรงเรียนทาสีโบสถ์วัดต่างๆที่น้ำท่วมอย่างหนักด้วย
และอีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมศิลปินตลกนะคะที่ต้องบอกว่าน้ำใจงามจริงพี่ศรีหลอดเชิญยิ้ม
อย่างภาพที่เห็นคุณผู้ชมนะคะที่พี่แกไปช่วยที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
พี่ศรีหลอดพี่ศรีหลอดเนี่ยมาบอกเล่าความรู้สึกที่ฟังแล้ว
โอ้โหประทับใจมากจริงๆ ไปฟังกันหน่อยค่ะ อืมแล้วก็มีคนแก่เนี่ยบอกโอ้ยหนูมาทำไมล่ะลูกสงสารต้องมาลำบากเอาของอะไรเข้ามาให้อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไรครับพวก ยายกับแม่แม่เนี่ยลำบากกว่าเราเยอะเลยแต่ว่าพวกเราเนี่ยยังสบายหน่อยอะไรเงี้ยยังมีโอกาสได้เอาของมาช่วยเหลือโอ้ขอบใจนะลูกนะอะไรเงี้ย ค่ะ